สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการขับรถขับของคนรักรถกับผมช่างอาคมรวมสุวรรณ
เป็นรถยนต์รุ่นปรับโฉมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร
และมีความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรื่องของล้อเราไม่ควรล้อเล่น เพราะล้อคือส่วนประกอบสำคัญที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวรถและพื้นถนน
หากเกิดความผิดพลาดจากตัวล้อ คุณอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายด้วยบทเรียนราคาแพง นั่นหมายถึงชีวิตของคุณเองครับ
โดยเฉพาะนักขับมือใหม่ คุณรู้หรือไม่ว่ารถยนต์ที่คุณขับอยู่นั้น เติมลมยางอยู่ที่เท่าไหร่จึงจะเหมาะสม
ถ้าคุณยังไม่แน่ใจ วันนี้ผมมีคำตอบมาอธิบายครับ เรามาดูที่ตัวอักษรหรือตัวหนังสือสัญลักษณ์บนแก้มยางกันนะครับ
รถเยอรมันส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เนี่ยจะใส่ยางหน้าเล็กกว่ายางหลังครับ คันนี้เนี่ยยางหน้าไซส์สองสี่ห้า
สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ร้อย วาย มันบอกอะไรกับเรา ตัวเลขแรกเลยก็คือ สองสี่ห้า คือขนาดความกว้างของหน้ายางครับ

ตัวเลขที่สอง สี่สิบห้า ก็คือความสูงของยางเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดความกว้างของหน้ายาง
เมื่อเอามาคูณ สองสี่ห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า มิลลิเมตร นี่คือความสูงของแก้มยางนะครับ
ส่วน R ก่อนที่จะเป็นตัวเลข สิบแปด R คือยางเรเดียลครับ ที่มีเส้นใยอยู่ข้างในเป็นเส้นใยทำด้วยโลหะเสริม
คำว่า สิบแปด อันนี้ก็คือขนาดของล้อครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด นิ้ว
ส่วนตัวเลขสุดท้าย ร้อย วาย หมายความว่าเป็นยางที่สามารถรองรับความเร็วได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยางเราผลิตเดือนปีเท่าไหร่ ปีหนึ่งเรามี ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสอง สัปดาห์
ตัวเลขของยางเส้นนี้ก็บ่งบอกไว้ว่าผลิตเมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบ เราสามารถเช็คตรวจเช็คได้นะฮะ
สำหรับเดือนแล้วก็ปีที่ผลิตยางเส้นนี้ ค่าของการเติมลมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดของล้อและยาง
การตรวจสอบเออแรงดันลมยางที่ถูกต้อง
ใช้แรงดันลมยางด้านหน้าประมาณ สามสิบแปด
ผู้โดยสารเต็มคันรถนะครับห้าคน
รถยนต์โดยทั่วไปใส่ยางที่มันใหญ่ขึ้นแรงดันลมยางก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันกับขนาดของล้อที่เพิ่มเข้ามา
ไม่ควรตรวจเช็คแรงดันลมยางในขณะที่รถยนต์วิ่งจะทำให้ยางเกิดการขยายตัวและยางมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปกติ
เพราะฉะนั้นการตรวจเช็คแรงดันลมยางที่ถูกต้องก็คือตรวจเช็คทุกครั้งก็ต่อเมื่อรถยนต์จอดนิ่งๆอยู่กับที่เท่านั้นครับ
ยางอ่อนเกินไปหรือแข็งเกินไปมีผลต่อการขับขี่นะครับ
ถ้าเราเติมลมอ่อนเกินไปอย่างแรกเลยก็คือรถจะกินน้ำมันมากขึ้นนะครับ
อย่างที่สองก็คืออันตรายเริ่มมาแล้ว
อุณหภูมิของแก้มยางเนี่ย ที่มันรับน้ำหนักรถทั้งคันขณะที่วิ่งอยู่
ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทางตรงหรือการเลี้ยวแก้มยางที่มีลมยางอ่อนเกินไป
จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอันนี้อันตรายนะครับ
จนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นได้ อันนี้เนี่ยสำคัญมาก
ถ้าลมยางแข็งเกินไป
สิ่งแรกเลยก็คือมันจะไม่ได้ระเบิดนะฮะ
แต่มันจะทำให้เกิดอาการสั่นสะเทือนนั่งไม่สบาย

เพราะฉะนั้นควรที่จะเติมลมยางตามที่ค่ามาตรฐานกำหนด
สำหรับการขับรถทางไกลบางท่านก็จะมีการเติมลมยางเผื่อ
คือเติมมากกว่าที่ค่ามาตรฐานกำหนดสัก สอง ปอนด์

เวลาตกหลุมเนี่ยแก้มยางมีสิทธิ์ฉีก
แล้วก็อาจจะเสียหายถึงล้อได้เลย
เวลาลมยางอ่อนสังเกตด้วยสายตาก็อาจจะเห็นได้ว่า
ถ้ายางลมอ่อนนั้นแก้มยางตรงนี้จะป่องออกมา
หรือว่าใช้มือกดเนี่ยจะกดลงไปเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลย
เรามาดูที่ดอกยางว่ามีอะไร อยู่ข้างในหรือเปล่า
อย่างเช่นพวกตะปูหรือว่าเศษหิน

การฟังเนี่ยยางโดนตะปูจะรู้ได้ยังไง

ยางโดนตะปูจะดัง
ยิ่งตะปูหัวใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดังสนั่นมากเท่านั้น
ควรจะต้องรีบหาร้านปะก่อน

เพราะว่าถ้าดึงออกเมื่อไหร่ก็คือยางรั่วมานั้นเลย
ให้ตะปูนั้นเสียบอยู่ก่อนแล้วรีบไปหาที่ปะยางอย่างรวดเร็ว

อย่าใช้วิธีการปะแบบเสียบยางเข้าไปแล้วดึงออกนะครับ
อันนั้นเป็นการปะที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงมากเท่าไหร่
ขณะขับขี่เนี่ยถ้ายางเกิดแตกขึ้นมาอย่างแรกเลยนะฮะ

ไหล่ทางบริเวณไฮเวย์มอเตอร์เวย์ทางด่วน

ถ้าแตกบนทางด่วนไม่ควรอยู่หลังรถนะ

ให้มายืนอยู่หน้ารถแล้วถอยไปอีกไกลมาก
เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นในลักษณะที่รถที่วิ่งมาข้างหลังเนี่ยมองไม่เห็น
แล้วเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมาชนรถคุณ
ทำให้คนตกลงไปเสียชีวิต
ข้างล่างทางด่วนเนี่ยเยอะมาก
อย่างที่สองถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วรถคุณ มียางอะไหล่
ก็ออกแรงกันหนักหน่อยนะฮะ
ต้องถอดล้อขึ้นแม่แรง
แล้วก็เปลี่ยนยางอะไหล่ด้วยตัวของคุณเอง
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงผมแนะนำให้จดเบอร์ฉุกเฉินเอาไว้
ที่พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ
ในขณะที่คุณประสบเหตุยางรั่ว
ยางอะไหล่ที่มีขนาดเล็กกว่ายางล้อปกติเนี่ย

การเลี้ยวก็จะไม่เป็นธรรมชาติเท่ากับยางปกติ
เพราะฉะนั้นควรขับด้วยความระมัดระวัง
ก่อนที่จะวิ่งไปถึงร้านยาง

ไม่ควรขับด้วยความเร็วสูงเพราะอันตรายครับ
ก่อนที่เราจะใช้รถทุกครั้งสิ่งแรกเลย
นอกจากการตรวจเช็คสภาพของยางแล้วก็

แล้วก็เอายางอะไหล่ออกมาเช็คลม
เมื่อเราวิ่งทางไกลแล้วเราไม่ได้เติมลมยางอะไหล่
ยางอะไหล่เส้นนั้นก็เท่ากับสากกระเบืออันหนึ่งดีๆนี่เองนะครับ

เพราะเรื่องล้อไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่น